คุณผู้ชมคะหากบ้านไหนเนี่ยเลี้ยงไก่เอาไว้ในล้าว
วันดีคือดีไปตรวจเจอเอ๊ะไก่หายไปสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า งูแน่ โอ้โหมาเยอะมาชุมด้วยช่วงนี้
เออโดนเขมือบไปแล้วหรือเปล่าแล้วยิ่งถ้าไปเห็นนอนสบายใจอยู่บนขื่อเพดานแบบนี้นี่
เรียบร้อย นะคะเรียบร้อยไปแล้วแต่กี่ตัวเนี่ยว่ากัน นะคะ เออ ค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่จังหวัดกระบี่นะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาเนี่ย
เขาก็ไปจับงูเหลือมตัวใหญ่มากอะค่ะไปกินไก่ในล้าวกินเสร็จเนี่ยนะคะ
อายุหกสิบเอ็ดปีที่บ้านเลขที่สองเก้าหนึ่งหมู่แปด
รัด ขื่อไม่ยอมลงอะ โอ๊ย
เอาจริงนี่มันตัวใหญ่มากเลยนะคุณมรดี
ปกติก็ใหญ่อยู่แล้วกินไก่เข้าไปอีกแบบใหญ่เลย
นี่เขาตัวยาวเท่าไหร่ยังไงบ้างคะเนี่ย
น้ำหนักเนี่ยนะสิบห้ากิโลกรัมความยาวของเขาในสี่เมตร
นะเนี่ยจับลงมาอย่างทุลักทุเลก็เอามาใส่กระสอบ
แล้วก็ไปปล่อยป่าธรรมชาติเนี่ยนะคะ เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเนี่ย อืม
ไปเจอเจ้างูตัวนี้ตอนมันขึ้นไปนอนขดอยู่บนขื่อแล้ว
แล้วก็มีไก่หายไปสองตัวที่ตกเป็นเหยื่อถูกงูกินจนท้องป่อง
ก่อนหน้านี้ไก่หายไปหลายครั้งไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ทำไมหายไปก็ยังไม่คิดหรอกนะว่าจะเป็นงูมากิน
มาเจอหลักฐานคาตาแบบนี้แล้วค่ะก็แน่ใจแล้วล่ะ
ว่าเจ้างูเหลือมเนี่ยเขมือบไปแน่นอนล่ะค่ะ
อ่า นี่ของดิฉันสามเมตรครึ่งตัวย่อมมาหน่อย
นี่เขาเล่นแปะแข็งเหรอคะทำไมนอนขวางถนนแบบนี้
ไปนอนทำไมอะ เธอเขียแล้วนะ
เขาก็ไม่ขยับขยื่นไม่ไหวติงยังไม่ตายนะจ๊ะ
เพียงแต่ว่าตกใจน้องหมาเพราะว่าน้องหมามันเห่าไง
นี่ตอนที่อาสากู้ภัยอ่าวลึกที่จังหวัดกระบี่นะไปจับงูเนี้ย
เขายาวสามเมตรครึ่งและที่นอนขวางอยู่ตรงนี้
นี่อยู่ในซอยโรงเรียนเทศบาลอ่าวลึกใต้ที่อ่าวลึกนะคะ
ซึ่งชาวบ้านชาวบ้านคือคุณโชคชัยดำนุ่นอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
เขาอยู่ในหมู่สองที่อ่าวลึกนี่แหละขับรถผ่านมาพอดี
ทีแรกก็เอ๊ะทำไมเหรอมีเขามาทำลูกละนาดไว้เมื่อไหร่เหรอ
ทำไมมันมันเล็กกว่าลูกระนาดทั่วไปเ อ้าลูกระนาดมันไม่เต็มถนนไม่ใช่นี่นา เออ
นี่คือเจ้าเหลือมนอนขวางทางอยู่แล้วคุณรู้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้

คือตอนแรกที่เขานิ่งอยู่เพราะอะไรรู้ไหมหมามันเห่า
หมามันเห่าเสียงดังไงงูมันก็ตกใจก็เลยนอนนิ่ง
แล้วก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยค่ะแต่ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที
กู้ภัยมาเขาก็เชี่ยวชาญไงใช้มือเปล่าจับใส่กระสอบเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คือมันคงจะออกมาจากป่านั่นแหละแล้วจะมาหาของกิน
แต่ทีนี้พอไปเจอหมาเห่าอะมันงูมันมีแกล้งตายไหม

ต้องกั้นหายใจแกล้งตายไหมไม่รู้อะแต่คือมันกลัวมันก็เลยนิ่ง
ทีนี้คนที่เขาขับรถผ่านมามาเจอก่อนก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับไปนะคะ

ไม่นั้นโดนทับมานี่แบนตั้งแต่เลยนะ งูก็งูเถอะใช่ไหม
ฉันไม่สู้เรื่องความยาวของงูของคุณทั้งสองนะ
ดิฉันขอสู้ที่พิษแล้วกัน เพราะว่างูที่เจอเป็นงูจงอาง หรอ
มีพิษด้วยต่อให้ยาวแค่เมตรครึ่งก็ตามแต่ก็อันตรายนะคะ
นี่เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นายสุรสิทธิ์ราชรักษาเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิศรัทธาสามัคคีการกุศลจุดเกษตรอำเภอทุ่งใหญ่
พร้อมกับเพื่อนไปจับงูจงอางที่เลื้อยตกบ่อน้ำลึกห้าเมตร
แล้วมันเป็นงูอะแล้วมันไม่มีขา
แล้วมันก็ตกบ่อลึกอะคุณก็เลยจะต้องไปช่วยมันเนี่ยนะคะ
ช่วยขึ้นมาได้เนี่ยมันยาวประมาณเมตรครึ่งหนักหกกิโลกรัม
โดยนายกิติศักดิ์กาญจนะอายุสี่สิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่หกตำบลทุ่งใหญ่บอกว่า
ตอนที่นั่งคุยกับญาติพี่น้องหน้าบ้านเนี่ย จู่ๆก็เห็นตัวตะกรวดเลื้อยผ่านหน้าบ้านไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีงูจงอางโผล่ไล่ตะกรวดอีกทีนึง
ก็คงกะว่ามันคงจะฉกกินเป็นอาหารเนี่ยนะคะ
ทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นแตกตื่นตกใจวิ่งหนีมาด้วยความกลัว
เช่นเดียวกับตะกรวดเหมือนกันมันก็วิ่งวนอยู่บริเวณรอบนั้น

ท้ายที่สุดงูจงอางอาจจะพลาดท่าตกลงไปในบ่อ
แล้วก็มีการแจ้งเจ้าที่นะคะให้มาช่วยจับงู
ให้ช่วยจับงูตกบ่ออันนี้ก็เป็นความเมตตาเป็นจิตใจดีของมนุษย์นะ

อะจากเรื่องสัตว์อย่างงูไปแล้วมาดูเรื่องทำบุญมาดูเรื่องแก้บนกันหน่อยค่ะ
มีคนที่เขาดวงดีเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็เลยมาแก้บน
พาไปที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดนะคะ
ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนี่ค่ะมากันเป็นครอบครัวเลย
คุณพี่วาสนาโปวังสาอายุ สี่สิบสี่ ปี ก็พาครอบครัวมาแก้บนไอ้ไข่
แล้วก็ขอพรจากพระครูสมุอำนวยโชติปัญโยท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ
โดยคุณพี่วาสนาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนอุดรนะ
แต่มาทำงานที่โรงงานที่อยุธยาก็อยู่มาหลายปีแล้ว
ก่อนที่พี่จะมาขอโชคลาภจากไอ้ไข่เนี่ยอุ้ยน้องเอ้ย
พี่น่ะมีหนี้สินล้นพ้นตัวเลยแล้วมีหนี้สินเยอะ
ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปหยิบยืมใครก็เลยมากราบไหว้ขอไอ้ไข่
ขอให้ช่วยปลดหนี้ให้หน่อยได้ไหมหรือว่า ไม่ต้องปลดหนี้หมดก็ได้
ปลดหนี้ได้บ้างก็ยังดีแต่ถ้าเกิดว่าจะเมตตาให้ปลดหนี้ได้หมดเลย
นี่จะดีเข้าไปใหญ่แล้วเดี๋ยวจะเอาประทัดสามหมื่นนัดมาจุดถวาย
ปรากฏว่าในโทรศัพท์มือถือคุณมรดีเห็นไหมคะ
นั่นคือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่พี่เขาถ่ายมาแล้วก็ถูก
รางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุด
นี่แหละจ้ะคนดวงดีคนดวงเฮง
คุณพี่วาสนาก็เลยตัดสินใจมาแก้บนที่วัดไอ้ไข่นะคะ

ใช่ชื่อวาสนาไงโกวังสา
พวกเราจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นโปวังสาไหมจ๊ะ
เขาจะยอมรับไหมคะ
บรรยากาศที่นี่ก็คืออาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีนักเสี่ยงโชคไปแก้บนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวพรพันธ์กลิ่นบำรุง
อายุสามสิบเจ็ดปีมีอาชีพค้าขายเป็นชาวสิงห์บุรีค่ะ
ได้นำน้ำแดงสิบแพ็คฟักทองเก้าลูก
พวงมาลัยและประทัดสามหมื่นนัดไปแก้บน
เพราะพี่เขาถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว
รับเงินไป ห้าหมื่น บาท
พี่เขาบอกว่าตั้งแต่ที่เช่าบูชา
ลงยารุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์หกสามไปเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับโชคถูกรางวัลทุกครั้งที่มาขอเลย
บอกว่าเขาไปฝันฝันถึง
แล้วก็ให้ไปดูที่อ่างน้ำมนต์นะคะ
นี่คือเรื่องราวที่เขาฝันถึงถึงความโชคดีนี่นะ

เช่นเดียวกับนางสาวเกษราพรมฤทธิ์ค่ะอายุยี่สิบสามปีคนนี้ใส่เสื้อขาว
เขามีอาชีพเป็นนักลงทุนทองคำเป็นชาวจังหวัดนทบุรี
ถูกเลขท้ายสองตัวเหมือนกันถูกจากหางประทัดแล้วก็อ่างน้ำมนต์
รับไปถึงห้าแสนนะคุณ นะก็เลยนำน้ำแดงร้อยแพ็คประทัด โอ้โห
แล้วเขาก็มาทำตามที่สัญญิงสัญญาแบบไหน
อะก็ เรื่องของ คนโชคดี เขาอะนะ คะ ที่จะพาไปดูที่สุพรรณบุรี เนี่ย ช่างโชว์เหรียญเลยครับเหรียญ นี้เป็น เหรียญอะไรครับ

ฝนตกลงมาก็เลยทำให้ไปเจอวัตถุโบราณที่อยู่ในบ้านของเขานั่นเองนะคะ
ก็เป็นบ้านของนายวิชัยแซ่ตันอายุห้าสิบเจ็ดปีก็อยู่ที่บ้านเลขที่สิบแปดหมู่สอง
บ้านหนองยาวตำบลห้วยขมิ้นอำเภอด่านช้าง
คือเขาออกไปทำไร่ไร่ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่หรอกค่ะ
ออกไปเนี่ยแล้วก็ไปเจอเอ๊ะทำไมก้อนหินที่เจอเนี่ยมันลักษณะแปลก
โผล่อยู่ในดินขึ้นมาสามชิ้นด้วยกันไปเจอเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักแล้วน้ำก็ชะดินออกไป
เห็นก้อนหินเนี่ยโผล่ขึ้นมาก็เลยขุดก้อนหินแปลกเนี่ยเอาขึ้นมาวัด
ชิ้นแรกค่ะความยาวยี่สิบสองเซนติเมตร ชิ้นที่สองความยาวสิบแปดเซนติเมตร ค่ะ
และชิ้นที่สามเล็กลงมาแปดเซนติเมตรทีนี้ไปเจอได้ยังไง
นายวิชัยเขาบอกว่าหลายเดือนก่อนนะก็เจอมาแล้วเป็นหินลักษณะคล้ายมีดโบราณขนาดใหญ่อยู่ในไร่ของเขานี่แหละ
อีกชิ้นเป็นหินที่ลักษณะคล้ายกับที่เจอล่าสุด เขาเจอเนี่ยนะก็นำทั้งหมดไปถวายวัดเลยค่ะ
ที่วัดหนองยาวในอำเภอด่านช้างให้วัดเนี่ยเก็บรักษาเอาไว้ทั้งหมดที่เขาเจอมาในไร่เนี่ยนะ
ทีนี้ไปสอบถามพระครูสุตาภิวัฒน์นะคะ เจ้าอาวาสวัดหนองยาว เจ้าอาวาสบอกว่าโอ้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือหินของใช้ของคนโบราณนะคะ
แต่ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยุคไหนตอนนี้เก็บรักษาเอาไว้นะคะก็จะมีการสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเก่าตามความ เชื่อ ค่ะ
ส่วนประชาชนคนไหนอยากชมหินโบราณก็ไปเยี่ยมชมได้ไปดูได้ที่วัดหนองยาวในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ